ชุมนุมนะครับก็เพื่อแสดงออกจุดยืนเดิม
คือต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีลาออกจากตำแหน่ง
นัดตอนบ่ายสามอนุสวรีชัยสมรภูมิ
จากนั้นก็เคลื่อนขบวนไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่
ตอนนี้ในพื้นที่ตรงแถวแถวธรรมเนียบเนี่ย
ที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอคือแยกโยมราช

ไปแถวนางเลิ้งแถวแยกยมราช
และหน้าจอของท่านอีกฝั่งหนึ่งคือสามเหลี่ยมดินแดงที่เดิม
ของเมื่อวานนี้และหลายวันที่ผ่านมา
นี่นะฮะผู้ชุมนุมจากที่จะไปทำเนียบเนี่ย
ตอนนี้มุ่งหน้ากลับมาที่สามเหลี่ยมดินแดงที่แยกดินแดง

เห็นไหมครับเดี๋ยวดูของดินแดงเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
มีแสงไฟแสงเพลิงเกิดขึ้นอีกแล้ว
นี่นะฮะ ยมราชกับดินแดงนะครับ
เดี๋ยวขอดูภาพจอใหญ่เป็นที่ดินแดงก่อนนะฮะ
เพราะว่าความเคลื่อนไหวตอนนี้จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมที่ใช้จักรยานยนต์มารวมตัวกันที่นี่แล้ว
ซึ่งวันนี้เขานัดหมายกันว่าจะไปทำเนียบนะฮะ
แต่ว่าเย็นค่ำก็มาที่นี่เหมือนกับหลายครั้งที่ผ่านมา
คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
อยู่ที่แยกดินแดงจะรายงานสถานการณ์เข้ามานะครับ

ครับคุณภาคภูมิครับคุณครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้จะเห็นได้ว่าตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ที่คุณผู้ชมที่ติดตามทางเพจไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
ได้ว่าบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยหลังจากมีการเผชิญหน้า

กลุ่มชุมนุมบางส่วนนะครับก็ถอยล่นลงมา

ดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นว่าภาพ บางส่วนนะครับก็
ได้มีการคว่างสิ่งของตอบโต้ขึ้นไปบริเวณทางด่วนวิภาวดีรังสิตนะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝุงชนนะครับก็มีการ
กระสุนยางและแก๊สน้ำตาสลับลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งบริเวณที่คุณผู้ชมเห็นนะครับบริเวณทางด่วนวิภาวดีขาออก
ของถนนวิภาวดีรังสิตนะครับซึ่งฝั่งตรงกันข้ามนะครับ
แล้วก็เร่งเครื่องรถจักรยานยนต์พร้อมบีบแตรแล้วก็มีเสียงคล้ายระเบิดดัง
อย่างต่อเนื่องครับซึ่งบริเวณนั้นนะครับจะมีแนวสู้ของ
ตู้คอนเทนเนอร์นะครับวางอยู่ซึ่งเป็นประจำครับที่
ฝั่งตรงข้ามกับที่มีการวางแนวตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ครับ ต้องปาสิ่งของบางอย่างนะครับ
ขึ้นไปบริเวณ ด่วนทางด้านบนนี้นะครับอย่างต่อเนื่องและมีเสียงคล้ายระเบิด
ยังคงดังต่อเนื่องนะครับเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่นะครับ
สลับกับเสียงแตรของจักรยานยนต์ และเสียงเร่งเครื่องรถจักรยานยนต์นะครับ
สัญญาณของคุณคลินอาจจะ ขาดขาดหายหายหน่อยนะฮะ
เนื่องจากข้อจำกัดตรงพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ที่คุณครินรายงานมาเนี่ย
ก็เหมือนกับสภาพของเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งทางผู้ชุมนุมกลุ่มทะลุฟ้าต้องการไปเรียกร้อง
ค่ายทหารหน้าบ้านพักของนายมนตรีเนี่ย

ก็เลยมาที่วิภาวดีฝั่งขาเข้า
แล้วด้านบนคือเส้นทางทางด่วนที่จะมีเจ้าหน้าที่อยู่
นี่ฮะเขาก็เลยพยายามจะโยนประทัดหรือว่าพลุ

อย่างที่คุณคารินรายงานนะคะ
ว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านบนทางด่วนวิภาวดีขาออกเนี่ยค่ะ

แล้วในส่วนด้านล่างเนี่ยค่ะมีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน
อยู่เพิ่มเติมตรงจุดไหนบ้างคะ
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่คือภาพสด

มีการเรียกหาน้ำเกลือนะครับของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่มีการร้องขอน้ำเกลือนะครับ การ ร้องขอน้ำ เกลือให้ช่วยกันนะครับ ตอนนี้ได้ น้ำเกลือไม่แน่ใจนะครับว่า น่าจะเป็นการถูกกระสุนยางนะครับ ไม่ แน่ใจว่าโดนอะไรใช่ไหมคะคุณครินคะ หลังด้านขวานะครับ ลงมานะครับ ซึ่งเป็นการ ถูกกระสุนยางของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ถูกยิงมาจากบนทางด่วนวิภาวดีรังสิตนะครับ
ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับ
ยิ่งมีอารมณ์ที่โมโหมากขึ้นนะครับ

ประจำการอยู่บนทางด่วนวิภาวดีรังสิตนะครับ
แล้วก็ยังคงมีการยิงกระสุนยางและแก๊สน้ำตาเป็นระยะนะครับ
ขึ้นไปบริเวณทางด่วนวิภาวดีรังสิตนะครับแล้วก็มีเสียงดังคล้ายระเบิดดังอย่างต่อเนื่องนะครับแต่
ต้องย้ำอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมว่าไม่ยืนยัน

นะครับเนื่องจากกลุ่มทะลุฟ้าเนี่ยได้ประกาศ
ยุติการชุมนุมไปตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาหลังมีการเผชิญหน้ากันกับตำรวจควบคุมฝูงชนแล้วนะครับ ครับ ค่ะ

นี่ค่ะมีการฉีดน้ำลงมา

นี่มุมนี้จะเห็นชัดเลยนะฮะเพราะว่าจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่

จะยิงขึ้นไปเดี๋ยวผมต้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวมุมนี้คุณภูริพัฒน์น่าจะชัดกว่า สูงจากรถจีโน่
คุณคุณคารินอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะต่อสายคุณภูริพัฒน์บุญนินที่อยู่ใกล้ๆกัน
ใกล้กับคุณคารินนี่แหละแล้วก็จะเห็นภาพชัดขึ้น

คะ
คุณภูริพัฒน์เชิญเลยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีที่ผ่านมาก่อนที่จะเข้ารายการ
ผมสังเกตเห็นรถจีโน่ลงขึ้นทางด่วนลงมา
แล้วก็ฉีดน้ำใส่กลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณด้านล่าง
ณจุดนี้นะครับทำให้กลุ่มมวลชนที่อยู่ตรงนี้เนี่ย
ลุกคือแตกออกไปเป็นจำนวนมากนะครับที่อยู่บริเวณจุดนี้
ตอนนี้ถอยร่นไปอยู่ตรง

กับทางตำรวจที่นำเอารถจีโน่นั้น

เมื่อสักครู่มีการจุดพลุขึ้นมาจำนวนหลายนัด
เพื่อที่จะตอบโต้การทำงานของตำรวจที่มีการนำเอารถจีโน่ฉีดน้ำลงมานะครับ

ณวันนี้ รถจีโน่ของทางตำรวจนั้นน่าจะมีสารเคมีที่มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าพอลอยมาตามลมเนี่ยทำให้ปวดแสบปวดร้อนไปตามเนื้อตามตัวรวมถึงทีมข่าวด้วยก็โดน
น้ำที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นฉีดเข้ามาด้วยเหมือนกันครับคุณเขมมาสอนครับ
ณตอนนี้จะเห็นนะครับว่ากลุ่มมวลชนอาชีวะที่เป็นด่านหน้านั้นพยายามที่จะเข้าไปตอบโต้การทำงานของทางเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นสมรภูมิของทางตำรวจที่จะยิงตอบโต้กับทางกลุ่มมวลชนนะอยู่บริเวณตรงสามเหลี่ยมดินแดงตรงจุดนี้ครับคุณเขมมาสอนครับ

เราที่อยู่หน้าจอตอนนี้ค่อนข้างชัดเจน
คุณภูริพัฒน์เราจะเห็นกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยค่ะตอนนี้
กำลังจุดพลุแล้วก็ยิงขึ้นไปบนฟ้า
ก็จะอยู่ใกล้กับที่เจ้าหน้าที่ที่อยู่บนทางด่วนด้านบนใช่ไหมคะ

นี่คือมาตรการตอบโต้ของทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่ตอบโต้กับทางตำรวจ
มีการฉีดน้ำลงมาใส่กลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ตรงนี้ครับ

ไปดูว่ามีตำรวจอยู่บริเวณตรงทางด่วนอีกหรือไม่นะครับแต่พอปีนไปได้นิดนึงคุณผู้ชมครับ
ทางตำรวจควบคุมฝุงชนนั้นมีการยิงกระสุนยางสวนกลับมาทำให้มวลชนที่ปีนขึ้นไปนั้นต้องรีบลงกลับมา
แล้วก็มีการตกลงมาจากที่สูงเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีเพื่อนช่วยกันเข้าพากันไปประถมพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตรงจุดนี้กลุ่มมวลชนยังไม่ได้ล่าถอยไปนะครับแต่ไปตั้งหลักกันอยู่บริเวณตรงทางที่จะไปอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ซึ่งณจุดนี้ก็ต้องรออีกนะครับว่าทางกลุ่มมวลชนนั้นจะมีมาตรการตอบโต้กลับกับทางตำรวจยังไงบ้างครับคุณเครมมาสอนคุณภาคภูมิครับ
ค่ะได้เห็นภาพมวลชนค่อนข้างจะกระจายอยู่ที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงไปรวมตัวกันอยู่ที่ช่วงไหนของสามเหลี่ยมดินแดงมากที่สุดนะคะ
ตรงที่มีการรวมตัวกันนั้นจะเป็นด้านหน้าของ คอนโดลุมพินีนะครับตรงนี้จะมี ตรงนี้จะเป็นฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ตรงนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มมวลชนมาอยู่บริเวณจุดนี้กันส่วนหนึ่งจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
กลุ่มมวลชนจะอยู่บริเวณฝั่งถนนดินแดงที่จะมุ่งหน้าไปแยกประชาสงเคราะห์แยกที่ยิงพลุกันหนักๆเมื่อวานนี้นะครับ
วันนี้กลุ่มมวลชนก็มีการกระจัดกระจายไปอยู่ตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกันครับ
ของตำรวจนั้นนะตอนนี้ปรากฏว่าอยู่บริเวณหลังแท่งของแนวตู้คอนเทนเนอร์ไปนะครับ
ดึงพื้นที่อยู่บริเวณจุดนี้ไว้คุณภาคภูมิครับครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะเห็นว่ามีมวลชนที่ขี่จักรยานยนต์กันอยู่เยอะทีเดียวนะครับ
คุณภูริพัฒน์ครับมวลชนที่เข้ามากันตรงจุดเนี้ย
ที่สามเหลี่ยมดินแดงแยกดินแดงเนี่ยโอ้โหนี่มีคนเดินกระเพกกระเพกด้วย
เป้าประสงค์วันนี้เนี่ยเขาได้บอกไหมครับจะไปไหนอะไรยังไงครับ
หรือว่าเขาต้องการจะไปถึงตรงไหน
ประสงค์ของกลุ่มมวลชนภายหลังจากที่ตอนแรกจะขึ้นพลเดินเท้าไปที่ บ้านของพลเอกประยุทธ์ในค่ายทหารนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนเป้าหมายไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
แต่ก็ยังไปไม่ได้นะครับหลังจากนั้นโดนตำรวจสกัดทุกทิศทาง
แต่ละคนเนี่ยนัดหมายผมได้ยินเสียงที่กลุ่มมวลชนตะโกนบอกกันนะว่า
ไปรวมตัวกันที่แยกดินแดง ทั้งหมดเนี่ยก็มากระจายกันรวมกันจุดนี้
แต่ยังไม่รู้เป้าประสงค์ว่าจะสามารถไปถึงบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันโอชาได้หรือไม่คุณภาคภูมิครับ
และตอนนี้ภาพที่เห็นนะครับทางตำรวจนั้นยิงแก๊สน้ำตาลงมาอยู่บริเวณจุดนี้
กลุ่มมวลชนนั้นพยายามที่จะเข้าไปดับแก๊สน้ำตาลูกนั้นก็ยังเข้าไปไม่
คุณภูริพัฒน์ขออภัยที่อยู่บนพื้นแล้วควันออกมาเนี่ยนะที่อยู่บนพื้นแล้วมีควันตามภาพหน้าจอเนี่ยค่ะ

ใช่ครับมีน้องคนหนึ่งเตะแก๊สน้ำตานั้นทิ้งไปแล้วนะครับ
แต่นี่ครับตลอดเวลาที่ตลอดเวลาที่กลุ่มมวลชนพยายามที่จะดับแก๊สน้ำตาแต่ละคนก็จะมา ยิงมาจากทางฝั่งของตำรวจอย่างต่อเนื่องครับคุณเขมมาสอน

วิภาวดีขาออกเนี่ยเข้าไม่ได้ต้องไปเส้นวิภาวดีขาเข้า
อยู่ด้านบนทางด่วนที่จะสกัดลงมาจากข้างบนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับทั้งสองฝั่งเนี่ยมีการสกัดของทางตำรวจไว้เป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานเนี่ยตำรวจตลบหลังนะครับคุณ

กลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนี้ครับคุณเขมาสอน
โอ้ ค่ะ โอ้โหยังยังมีมวลชนตามมาสมทบที่สามเหลี่ยมดินแดงมากขึ้นเรื่อยๆไหม
เพราะเมื่อสักครู่นี้เห็นภาพอีกมุมนึงเนี่ยภาพมุมนี้ภาพซ้ายมือเนี่ยค่ะ
ก็เห็นรถจักรยานยนต์ไม่ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้กลุ่มมวลชนเนี่ย
พยายามตามมาสมทบอยู่บริเวณจุดนี้กันเรื่อยเลยคุณเขียนมาสอนครับแต่ละคนเนี่ยมาจากทุกทิศทุกทาง
หลังจากที่ไม่สามารถไปสู่ธรรมเนียบรัฐบาลได้ก็แตกกระจายกันกันมาอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
เราก็ไม่รู้ว่าแกนนำเขาคือคนไหนอะไรยังไงนะฮะเพราะเขาก็จะบอกอยู่ว่าไม่มีแกนนำใช่ไหมฮะ
ตามภาพขวามือนะคะสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยเราจะได้เห็นภาพมวลชนที่ไปร่วมชุมนุม
บ้างก็มีรอยช้ำที่หลังตามภาพที่ผู้สื่อข่าวรายงานไปเมื่อสักครู่นี้
บ้างก็เนี่ยค่ะเอาน้ำมาล้างหน้าเอาน้ำมาล้างตัวนี่นะคะอย่างที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่า
ที่เจ้าหน้าที่ได้มีการฉีดน้ำมายังกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยพอไปโดนผิวจะรู้สึกแสบครับ
นักข่าวของเราเองช่างภาพของเราเองก็โดนน้ำที่เจ้าหน้าที่ฉีดเข้ามา
เขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าก็จะมีลักษณะของการระคายเคืองผิวนะคะ
เราก็เลยจะเห็นภาพมวลชนเนี่ยเอาน้ำมาล้างหน้าเอาน้ำมาล้างตัวอยู่เป็นระยะระยะ
ตามภาพสามเหลี่ยมดินแดงนะคะภาพขวามือ
สถานการณ์มันก็จะเหมือนกับหลายวันรวมทั้งเมื่อวานนะฮะคุณภูริพัฒน์
ถูกต้องครับสถานการณ์ตรงจุดนี้เหมือนกับทุกวันที่ผ่านมาแล้วคุณภาคภูมิครับ
นี่กล้องที่เราจะเห็นนะฮะจะเห็นว่ามีกลุ่มมวลชนบางคนพกอาวุธเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะครับ
จากภาพที่เราเห็นนะฮะเป็นอาวุธมีดสปาต้านะครับ
นี่ค่ะเห็นภาพอยู่นะคะที่ยืนหันหลังนะคะ
เดี๋ยวขอดูภาพจอใหญ่หน่อยตรงสามเหลี่ยมดินแดง ที่คุณภูริพัฒน์อยู่ ในช่วงเวลานี้นะฮะ
ถูกต้องครับบริเวณจุดนี้เต็มไปด้วยกลุ่มมวลชนที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มอาชีวะที่รวมตัวกันมาจาก
พื้นที่ต่างที่ไม่สามารถไปทำเนียบรัฐบาลได้แล้วก็นัดหมายกันอยู่บริเวณจุดนี้คุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนครับ
แต่ละคนเนี่ยก็มาพร้อมกับกลุ่มเพื่อนมาพร้อมกับ ประทัดมาพร้อมกับอาวุธที่จะใช้ตอบโต้การทำงานของทางเจ้าหน้าที่
คุณภาคภูมิครับแต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการยิงตอบโต้กลับมาใส่กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่เป็นระยะระยะด้วยเช่นเดียวกันครับ
นั่นมีคนขี่จักรยานยนต์เข้าไปฝั่งนู้นแล้วฝั่งตรงนู้น
ฝั่งตรงข้ามถ้ามุ่งไปตรงนั้นคืออะไรฮะ ตรงนั้นจะเป็นแยกประชาสงเคราะห์ที่เป็นการยิงกันหนักๆเมื่อวานนี้คุณภาคภูมิครับ
ตรงนั้นเนี่ยกลุ่มมวลชนก็พยายามที่จะข้ามไปฝั่งนี้ให้ได้พอข้ามไปเสร็จก็พากันกรูกลับเข้ามาลักษณะแบบนี้จำนวนหลายหลายครั้งแล้วคุณภาคภูมิครับซึ่ง
แต่ละครั้งเนี่ยแต่ละคนก็จะพากันวิ่งกลับไปกลับมาในลักษณะแบบนี้ครับถ้าหากว่าสถานการณ์ตรงนี้เริ่มตึงเครียดก็จะพากันวิ่งกลับมาอยู่บริเวณจุดนี้ครับ
ค่ะอย่างที่เห็นอยู่ในภาพอะค่ะคุณภูริพัฒน์เห็นมวลชนผู้ชุมนุมเนี่ยก็จะวิ่งไปทางด้านหน้าแล้วก็วิ่งถอยกลับมาลักษณะวิ่งไปวิ่งมาอยู่แบบนี้เห็นไหมคะเนี่ยค่ะอยู่เป็นระยะระยะนะคะ
บนทางด่วนพยายามที่จะคว่างคุกพยายามที่จะคว่างประทัดขึ้นไปบางทางด่วน
เพราะว่าเชื่อว่าทางตำรวจอยู่บริเวณตรงบนทางด่วนดินแดง
ที่เป็นป้อมปาการที่ยิงอาวุธใส่ผู้ชุมนุมอยู่บริเวณจุดนี้ครับ
คุณเขมสอนครับ เมื่อวานเนี่ยตั้งแต่ห้าโมงเย็น
ไปจบประมาณสี่ทุ่ม ห้าชั่วโมง วันนี้เนี่ย ค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมมาถึงประมาณหกโมงเย็น ไม่รู้ว่าวันนี้จะจบกี่โมงนะครับ
แต่ลักษณะเหมือนกับหลายวันที่ผ่านมารวมทั้งเมื่อวานนี้นะฮะ
ที่แยกดินแดง ตอนนี้ได้เห็นความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน
ที่อยู่ บนพื้นดินที่ไม่ได้อยู่บนทางด่วนบ้างไหมคะ
จุดที่ผมยืนรายงานอยู่นี้ยังไม่ปรากฏเห็นตัวของเจ้าหน้าที่ครับ
คุณเข็มมาสอนครับจะมีแต่เฉพาะกลุ่มของผู้ชุมนุม
ที่อยู่บริเวณจุดนี้ แต่กลุ่มของเจ้าหน้าที่นั้นได้รับรายงานนะครับว่า
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็มีการรักษาพื้นที่ไว้อยู่บริเวณจุดนี้จำนวนมากเลย

ตอนที่ไปถึงธรรมเนียบนี่ไปได้แค่ไหนครับคุณภูริพัฒน์
เมื่อช่วงบ่ายเย็นที่เขาเดินขบวนมุ่งหน้าจะไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย
ตอนที่ไปถึงธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะ
กลุ่มมวลชนเนี่ยอยู่ได้แค่บริเวณหน้าราชมงคลพระนครนะครับ
หน้าโรงเรียนราชวินิตนะครับก่อนที่จะขึ้นไปสู่สะพานชายมรุเชษ
แต่ตรงจุดนั้นเนี่ยมีการปลาใสอยู่ประมาณสามสิบนาทีคุณภาคภูมิครับ
ซึ่งทีมข่าวก็อยู่แนวหน้าตรงนั้นก็เห็นมีการปลาใสอยู่อะครับ
แต่ทางกลุ่มมวลชนบางส่วนเนี่ยมีการตัดรั้วรวดหนามของทางเจ้าหน้าที่ด้านซ้ายมือ
หลังจากนั้นก็มีการเปิดฉากประทะกันเกิดขึ้นอยู่บริเวณจุดนั้น
ก่อนที่จะมีการยิงแก๊สน้ำตาแล้วก็มีการยิงกระสุนยางเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
จนมีการสลายการชุมนุมกันเกิดขึ้น
ตอนนั้นเนี่ยกลุ่มมวลชนโดนตีตลบถังทุกทิศทางเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นตรง แยกสะพานชมัยมรุเชษรวมไปถึงแยกยมราชแล้วก็ไปถึงแยกถนนนครสวรรค์นะครับ
โดนตีขนาดทั้งสามทิศทางกลุ่มมวลชนเนี่ยก็ยังไม่สามารถออกได้
จนกระทั่ง ใช้เวลาระยะหนึ่งจนสามารถเล็ดลอดผ่านเข้ามาได้
แล้วก็มาถึงแยกดินแดงณจุดนี้ครับคุณภาคภูมิครับ
นี่ครับลักษณะนี้กลุ่มมวลชนก็จะกระจายกันอยู่ตรงนี้
เราจะสังเกตเห็นนะครับว่ากลุ่มผู้ชายคนนี้มีการถืออาวุธมีดที่อยู่บริเวณจุดนี้ด้วยนะครับ
ก็ต้องรอดูครับว่าจะมีการควบคุมสถานการณ์ในลักษณะนี้แบบไหนครับคุณภาคภูมิครับ
ค่ะคุณภูริพัฒน์อยู่ในพื้นที่รายงานตั้งแต่เมื่อวานนี้
แล้วก็จุดที่กลุ่มผู้ชุมนุมรวมตัวกันคือจุดเดียวกันเลย

อยากจะให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง
ถ้าคุณภูริพัฒน์ลองเปรียบเทียบดู
เมื่อวานกับวันนี้มันมีความเหมือนความต่างยังไงบ้าง
สำหรับบรรยากาศการชุมนุมนะคะ
ผมคิดว่าบรรยากาศการชุมนุมระหว่างเมื่อวานกับวันนี้
ไม่ได้ต่างกันแต่วันนี้เนี่ยต่างกันที่จำนวนของกลุ่มผู้ชุมนุม

เมื่อวานเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเยอะมากกว่าปกติ
เพราะว่าเนื่องจากเป็นวันหยุดราชการเป็นวันอาทิตย์
แล้วก็เป็นการที่มีกิจกรรมคาร์มอบกันเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
เพราะแต่ละคนรู้ว่ามีกิจกรรมที่สามเหลี่ยมดินแดง
ทุกพื้นที่ทั้งสามจุดที่มีการทำกิจกรรมคาร์มอบไป

ทำให้กิจกรรมเมื่อวานเนี่ยมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น

แต่อย่างไรก็ตามเราต้องติดตามดูสถานการณ์ภายในคืนนี้นะครับว่า
จะเหมือนหรือคล้ายกับของเมื่อคืนหรือไม่ครับคุณเขมมาสอนครับ

คือการนัดหมายหลักในช่วงวันสองวันนี้เนี่ย

นี้มีการจุดไฟกันเกิดมีการเผาสิ่งของกันเกิดขึ้น

ตรงสามเหลี่ยมดินแดงครับคุณเข็มมาสอนครับ
เผาอะไรเกิดขึ้นนะครับ
มีบางส่วนขี่จักรยานยนต์เข้าไปในจุดนั้นนะครับ
นี่แหละครับก็จะเป็นในลักษณะนี้
อย่างต่อเนื่องครับซึ่งก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็มี
คนมาดับไฟอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
แต่ตรงนี้เนี่ยยังมีเสียงของประทัด
ยังมีเสียงของพลุอย่างต่อเนื่อง
ตรงจุดผมอย่างที่เคยรายงานไปยังไม่ปรากฏเห็น
ทางตำรวจควบคุมฝุงชนมาควบคุมพื้นที่อยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
มีการจุดไฟที่บริเวณนี้จุดเดียวใช่ไหมคะ

นี่คือเจ้าหน้าที่ใช่ไหมฮะที่เห็นเดินมานี่
ตอนนี้มีการจุดไฟที่บริเวณจุดนี้จุดเดียวครับ
คนเมื่อสักครู่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ครับคุณภาคภูมิครับ

แนวร่วมที่เดินผ่านไปเมื่อสักครู่ครับ
เพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้ามาได้
วันนี้น่าสังเกตเห็นป้อมตำรวจที่อยู่บริเวณตรงจุดนี้
ทางตำรวจนั้นมีการนำรถมาทลายตรงป้อมตำรวจนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ภายหลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยมีการจุด
มีการเผาป้อมยามกันเกิดขึ้นเมื่อคืน

เพราะว่าไม่อยากจะให้เกิดการเผากันเกิดขึ้นอีกแล้วครับคุณภาคภูมิครับ
นี่คือป้อมที่จะถูกเผาทุกครั้งเวลามีการชุมนุมตรงดินแดงตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจตอนนี้คือทุบไปก่อนเลย

มันมีไฟลุกลุกมากขึ้นนะฮะตอนนี้ฮะ
โดนลักษณะวัสดุอะไรในการเผานะครับ
ตรงนั้นเนี่ยมีแต่กลุ่มผู้ชุมนุมที่จะเดินเข้าไปอยู่บริเวณจุดนั้น

ก็ยังคงมีกลุ่มมวลชนที่คอยตั้งแนวอยู่บริเวณจุดนี้
กันหลายคนยังไม่มีใครล่าถอยที่จะถอยออกไปที่อนุสวรีชัยสมรภูมินะครับ
เพราะกลุ่มมวลชนเนี่ยแบ่งกันเป็นสองฝั่ง
ฝั่งหนึ่งก็อยู่ฝั่งที่จะมุ่งหน้าอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางแยกประชาสงเคราะห์
แต่ละฝั่งเนี่ยก็พยายามที่จะหยุดจุดพลุจุดโยนประทัดขึ้นไปอยู่บริเวณทางด่วน
เพื่อที่จะคว่างปลาใส่เจ้าหน้าที่นั่นเองครับ
ครับ อยู่ฝั่งไหนถึงจะมุ่งหน้าที่จะไปบ้านพักของนายกที่หน้ารอหนึ่งรออ
ต้องอยู่ฝั่งของที่จะมุ่งหน้าไปทางอนุสวรีชัยสมรภูมิครับคุณภาคภูมิ
เพราะว่าตรงจุดนี้ก็จะไปทางบ้านของพักของพลเอกประยุทธ์ได้
แต่อย่างที่บอกไปว่ามีเครื่องกิดขวางก็คือตู้คอนเทนเนอร์
ขนาดใหญ่วางไว้เต็มพื้นที่และด้านหลังก็จะมีไฟวาบวาบของตำรวจที่อยู่บริเวณจุดนั้น
ทำให้กลุ่มมวลชนเนี่ยก็ยังไม่สามารถข้ามไปได้
ตรงนี้เนี่ยไม่มีกลุ่มมวลชนอยู่บริเวณตรงจุดนี้
ตรงจุดที่ผมยืนรายงานอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ส่วนหนึ่งกลุ่มมวลชนเนี่ย ย้ายไปรวมตัวกันอยู่บริเวณหน้าแฟลต์ดินแดงจำนวนมากแล้ว
เดี๋ยวทีมข่าวเราจะค่อยทยอยเดินไปดูบริเวณจุดนั้นว่ามีอะไรกันเกิดขึ้นบ้างอยู่บริเวณจุดนั้นนะครับ
ค่ะได้ค่ะคุณภูริพัฒน์ค่อยๆค่ะเนี่ยตลอดทาง
แฟลต์ดินแดงที่ว่าเมื่อคืนนี้ที่ ชาวโบ้งชาวบ้านก็ออกมาอยู่ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเมื่อวานเนี่ยก็
มีการปะทะกันอยู่บริเวณทางแฟลต์ดินแดง

ตะโกนด่าทอตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่เมื่อวานนะครับ
ด้วยสาเหตุอะไรก็ ไม่ทราบได้แต่ทางกลุ่มมวลชนเนี่ย
ก็มีการตอบโต้กับทางตำรวจอยู่อย่างต่อเนื่อง
ขณะนี้จะเห็นนะครับว่าทางกลุ่มมวลชนเนี่ย
มีคนบาดเจ็บตรงนี้นะครับหนึ่งคน
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยอุ้มพาพยายามที่จะอุ้มออกมาอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
ไม่ทราบว่าได้รับอันตรายอยู่บริเวณจุดใดซึ่งตรงจุดนี้เนี่ย
เป็นจุดใต้ทางด่วนดินแดงที่จะเป็นจุดที่
ทางกลุ่มมวลชนพยายามที่จะเข้ามาหลบอยู่บริเวณจุดนี้
เพื่อที่จะไม่ให้โดนกระสุนยางไม่ให้โดนแก๊สน้ำตารุ่น
ที่ถูกยิงมาจากบนทางด่วนนั่นเองครับ
การจราจรบริเวณจุดนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังคงเปิดการจราจรตามปกตินะครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าไม่สามารถเลี้ยวขวาไปทางอนุสวรี
ชัยสมรภูมิได้ รถทุกคันจะต้องเลี้ยวซ้ายไปยังฝั่ง
ที่จะมุ่งหน้าแยกประชาสงเคราะห์อย่างเดียว
ตรงนี้คุณผู้ชมครับตรงนี้เนี่ยกลิ่นนั้นเต็มไปด้วยกลิ่นของแก๊สน้ำตา
ของแก๊สน้ำตาควันของแก๊สน้ำตาที่อยู่บริเวณใต้ทางด่วน
ถ้าหากว่าไม่มีอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยก็จะเกิดการระคายเคืองได้
ผมได้ยินเสียงลั่นไกลของ ปืนที่บรรจุกระสุนยางของทางเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่ยังไม่ทราบว่าถูกยิงมาจากบริเวณตรงจุดใด
ซึ่งกลุ่มมวลชนนั้นอยู่ใต้ทางด่วนทั้งหมดครับแต่ทางเจ้าหน้าที่นั้นอยู่ด้านบน
เรายังไม่เห็นว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นอยู่บริเวณตรงจุดใดนั่นเองครับคุณเขมมาสอนฮะ
ดังนั้นเสียงปั้งที่เราได้ยินต่อเนื่องที่คุณภูริพัฒน์รายงานเนี่ย
ก็เป็นเสียงการตอบโต้กันระหว่างทั้งสองฝ่ายเลยใช่ไหมคะไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเป็นการตอบโต้กลับของทางเจ้าหน้าที่เองแล้วก็ของทางกลุ่มผู้ชุมนุมเอง
ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่ได้ยินการประกาศจากทางเจ้าหน้าที่นะครับว่าจะมีการยิงกระสุนยางจะมีการยิงแก๊สน้ำตา
หรือว่าจะมีการฉีดน้ำรถจีโน่ใส่เหมือนปกติทั่วไปซึ่งเป็นการตอบโต้กันไปมาตอบโต้กันไปมา
ลักษณะแบบนี้เหมือนทุกทุกวันที่เกิดขึ้นครับตอนนี้ความชุลมุนที่อยู่บริเวณใต้ทางด่วน
ก็เริ่มเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ากลุ่มทางกลุ่มมวลชนเนี่ยพยายามที่จะรวมตัวกัน
ขาเข้าเดินสวนไปทางขาเข้านะครับเพื่อที่จะเข้าไปใกล้บ้านของพลเอกประยุทธ์มากที่สุด
ตรงจุดนี้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรก็จะสามารถ ของนายกรัฐมนตรีได้
แต่จนถึงขนาดนี้ยังไม่สามารถยังไม่มีใครสามารถไปได้นะครับ

แต่ละคนเนี่ยก็มีการจุดผู้จุดประทัด
เพื่อที่จะปะทะกันอย่างต่อเนื่องคุณภาคภูมิครับ
ค่ะแต่ว่าตอบโต้กันไปมาแบบนี้
ตามที่เราได้ยินเสียงปั้งตลอดเลยเนี่ยนะคะ
แต่ก็ยังไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านล่าง
ที่จะพยายามผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุมให้ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งใช่ไหมคะ
ก็ยังเป็นการตอบโต้จากด้านบนและด้านล่างเป็นลักษณะแบบนี้
มีการยิงแก๊สน้ำตาลลงมาจากข้างบนนะครับ
เนี่ยฮะลักษณะแบบนี้ครับ
มีการยิงแก๊สน้ำตาจากด้านบน ลงมาข้างล่างที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ลักษณะแบบนี้
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ต้องรีบพากันเข้าไปเตะแกน้ำตาลนั้นให้ไกลออกไป
แต่ก็ยังอยู่ในรัศมีของกลุ่มผู้ชุมนุม
แต่หากว่ามันหลบอยู่ตรงบริเวณใต้ทางด่วนเนี่ยมันจะอยู่รวมกันคุ้มกระจายอยู่บริเวณจุดนี้ครับ

ลักษณะแบบนี้ผู้ชุมนุมเนี่ยพยายามจับแก๊สน้ำตานั้นคว่างกลับขึ้นไปด้านบน
เหมือนกันนะครับคุณภาคภูมิครับแต่ก็ยังไม่สามารถคว่างขึ้นไปได้
เพราะว่าเนื่องจากว่าความสูงนะฮะค่ะ
นี่นะครับเขากลุ่มมวลชนพยายามที่จะชี้ให้ดูข้างบนนะครับ
ว่าข้างบนมีการยิงกระสุนยางยิงแก๊สน้ำตาลงมาลักษณะแบบนี้ครับคุณครับ
แล้วตรงถนนด้านในสุดนู้นนะฮะ
นั่นก็คือรถที่คงจะผ่านเข้ามาทางนี้พอดีแล้วล่ะ
ก็ต้องหาทางเบี่ยงไปต่อเพราะฉะนั้นท่านที่ทราบข่าว
มีการปิดเส้นทางการจราจร
ยังไงแจ้งเตือนฝากกันด้วยนะครับแยกดินแดงตอนนี้เลี่ยงก่อนอย่าเพิ่งมานะฮะ
คือผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากเห็นภาพลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ นี่นะคะ

ที่ผู้ชุมนุมเองก็จะบอกอยู่แล้วว่าเขาก็ไม่มีแกนนำ
จุดประสงค์ก็คือต้องการจะไปเรียกร้องให้นายกลาออก
ที่หน้าบ้านพักที่ค่ายทหารถนนวิภาวดีรังสิตขาออก
แต่ณขณะนี้สถานการณ์ตรงนี้ยัง

ที่มีมวลชนไปรวมตัวกันทางด้านหน้าเนี่ยค่ะ

รวมตัวกันแล้ววิ่งกระจายกันออกมาแบบนี้

มีอะไรกันเกิดขึ้นอยู่บริเวณจุดนั้น
เอาให้ปลอดภัยนะฮะคุณภูริพัฒน์
ควบคุมฝูง ชนเท่าที่เข้าไปแล้ว ปลอดภัย

พยายามที่จะตั้งแนว
ที่จะมาควบคุมกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนี้

ให้กลุ่มมวลชนต้องพยายามที่จะถอยร่นออกไป
ให้ไกลมากกว่าเดิม

ถนนวิภาวดีขาเข้ากำลังถอยร่นเข้ามาแล้ว
ประชิดกลุ่มผู้ชุมนุมมากยิ่งขึ้นครับ

ก็เป็นเสียงบีบแตรของมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุม

ก็จะมีกลุ่มเจ้าหน้าที่อยู่ที่บริเวณดังกล่าวนะคะ

จะมีอะไรรายงานได้เชิญเลยนะคะ

เป็นภาพจากคุณสิริวัล
เดี๋ยวให้คุณภูริพัฒน์ไปหายใจหายคอหน่อย

เดี๋ยวเราก็จะเกาะติดสถานการณ์แบบนี้ไปเรื่อยนะคะ